คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะได้มีการขอความร่วมมือ
ทางสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติ

ตั้งแต่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนไปถึงวันที่ สอง ธันวาคม
บอกว่าได้รับสัญญาณมาจากรัฐบาลนะคะ
อาจจะมีการประชุมในวาระเร่งด่วน

จากทางประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติกันหน่อยค่ะ

ประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนช.
ได้พูดถึงกรณีขอความร่วมมือสมาชิก
ไม่ให้ลาประชุมในช่วงวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน

โดยระบุว่ายังไม่มีวาระการประชุมนัดพิเศษนะคะ
เพียงแต่เป็นการเตรียมความพร้อมในช่วงวันหยุดยาว
ที่สมาชิกอาจลาทำให้องค์ประชุมไม่ครบ

จึงอยากให้สมาชิกอยู่ร่วมประชุมค่ะ

เกรงว่า

สุข ก็ปรากฏว่า แล้วก็ได้รับ อืม
ก็ สัญญาจากรัฐบาลว่า

เรื่องหนึ่งที่เข้ามา ซึ่งก็

นอกจากประเด็นนี้แล้วนะคะผู้สื่อข่าวก็ได้สอบถาม
ประธานสนชเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของการพิจารณาพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ
ว่าสนชมีปัญหากับคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูลหรือเปล่า
ซึ่งทางนายพรเพชรก็ยืนยันว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรกันค่ะ
เรื่องความเห็นที่ต่างกันนั้นขออย่ามองว่าเป็นความขัดแย้ง
เพราะทุกฝ่ายต่างยึดถือความยุติธรรมและประโยชน์ของประเทศเป็นหลัก
โดยย้ำว่าไม่มีใบสั่งในการพิจารณา
มีเพียงแค่คำชี้แนะจากทุกหน่วยงานที่สนชจะต้องรับฟังนะคะ
ทีนี้มาดูในส่วนของคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูลกันบ้างค่ะ
อาจารย์มีชัยฤชุพันธ์ประธานกรรมการร่างรัฐธรรมนูญหรือกรท ก็บอกนะคะว่า
เชื่อว่าการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญในชั้นของสนช ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
เพราะว่าสนชมีอำนาจในการแก้ไขได้ตามอำนาจหน้าที่
ส่วนความคืบหน้าการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง
ขณะนี้ใกล้เสร็จสิ้นแล้วค่ะ
ซึ่งหลังจากรับฟังความคิดเห็นจากหลายฝ่ายก็ได้นำมาทบทวนเรื่องของเนื้อหามาโดยตลอดนะคะ
เช่นเรื่องของบทลงโทษการซื้อขายตำแหน่งรัฐมนตรีและข้าราชการระดับสูง
ซึ่งประเด็นนี้เนี่ยมีคนวิจารณ์กันหนักเลยนะคะ
มีคนทักท้วงว่าโทษประหารชีวิตมันรุนแรงเกินไปหรือเปล่า
กรทบอกว่ากำลังพิจารณาผ่อนปรนค่ะ
โทษสูงสุดคือประหารชีวิตหรือจำคุกตลอดชีวิต
แต่ยังย้ำว่าโทษประหารชีวิตไม่ได้รุนแรงไปกว่ากฎหมายอื่นๆ
เช่นคดียาเสพติดหรือคดีข่มขืนนะคะ
โดยประธานกรทก็ยังย้ำแบบนี้ค่ะว่ากรทไม่มีเจตนา
ที่จะให้บุคคลใดต้องพ้นจากตำแหน่งในองค์กรอิสระ
เพราะว่าระหว่างที่ยกร่างรัฐธรรมนูลไม่เคยปิดบัง
เรื่องของคุณสมบัติและหลายฝ่ายก็ยอมรับในมาตรฐานนี้ค่ะ